ถ้าจะพูดถึงเทพเจ้าจีนเราเชื่อว่าทุกคนคงจะรู้จักเจ้าแม่กวนอิม
ที่บ้านพี่ป๊อปยังนับถือเจ้าแม่กุลอิมอย่างมาก
ถูกต้องครับพอเราเนี่ยนับถือมาเรื่อยๆใช่ไหม
พี่ป๊อกก็มีวันหนึ่งเนี่ยต้องไปทำธุระที่ฮ่องกง

พอตอนนั้นมันเริ่มทำรายการโทรทัศน์มันก็ทำไม่เป็นมันยากนะ
ขายสปอนเซอร์ก็ขายไม่เป็นเว้ยคืออะไรก็ไม่รู้แบบ
ให้มันเหนื่อยไปหมดทุกอย่างแบบไปไหว้เจ้าดีกว่า
ก็มีคนแนะนำให้ไปไหว้เจ้าที่เจ้าแม่กวนอิม
แล้วก็ที่ไหนอะ Repulse Bay ก็ไปไหว้ไหว้ไหว้ไหว้ก็ไปขอท่าน ครับ
จริงๆตอนนั้นก็ไปร้องไห้กับท่านเลยนะ เพราะเหมือนกับเครียดแบบว่าเออมันเหนื่อย ฮะ เหนื่อย
เสร็จแล้วเนี่ยเจอเจ้าแม่กวนอิมก็ได้ไหว้ท่านก็รู้สึกว่าเออจิตใจผ่องใสขึ้น
พอกลับมาที่สนามบินที่ฮ่องกง
ก็ไปเจอคุณครูสอนสมัยนักเรียน ชื่อมิสสว่างจิต
แกก็ได้อาวราวุธวราวุธมาทำอะไรเนี่ย
ผมมาไหว้เจ้าครับมาประชุมที่ Dior แล้วมาไหว้เจ้าหน่อยนึง
ไปไหว้ที่ไหนมาวราวุธเอาไปไหว้ที่เจ้าแม่กวนอิมครับ
อ้าวแต่เธอทำรายการโทรทัศน์ทำไมเธอไม่ไปไหว้องค์แชกุง

คืออะไรอะมิส องค์แชกุงไงที่เป็นกังหันเธอไม่รู้จัก
ไม่รู้จักกับมิสไม่รู้จักจริง ๆงั้นมิสให้เธอเช่าต่อจากมิสก็ได้ อืม
มิสน่ารักมากก็เป็น สร้อยทองเหลืองแล้วก็มีองค์องค์เล็กๆอยู่แค่เนี้ยอ๋อ
มิสไป เช่ามา เป็นกังหันอยู่ข้างในแล้ววราวุธเธอฟังคำมิสไว้นะ เป็นเหมือน กังหัน ครับอ่า
วันไหนที่เธอต้องการขอพรอะไรเธอจงหมุน
และอธิษฐานคิดถึงองค์แชร์กรุงแล้วเธอคิดว่า
ถ้าสำเร็จเธอจะมากราบท่าน

เสร็จแล้วก็เป็นช่วงที่เราก็ต้องวิ่งขายสปอนเซอร์

ก็ไม่รู้นะขอลองหมุนหน่อยแล้วกัน

ใช่ก็เลยคิดว่าเฮ้ย

ใช่ยังไม่ต้องคิดถึงไปว่าเออคิดเรื่องถ่ายรายการก่อนอะ

คือจนกระทั่งพอน้ำหายท่วม
อืม พี่ก็เอา ไม่เป็นไร

แล้วเสร็จแล้วพี่ก็ลองไปไหว้องค์แชกงซึ่งพี่ไม่รู้จักเลย
ก็ไปไหว้แล้วก็ขอท่านบอกขอบคุณท่านมากนะอะไรอย่างงู้นอย่างนี้ใช่ไหม

เขาจะทุบเป็นขดขดขดขดขดขดขด กี่เดือน

เขาก็มีให้ซื้อกังหันซึ่งวันนี้พี่ก็เอามาด้วย
เล็กๆแล้วก็ตั้งไว้ที่โต๊ะ จะได้แบบกระทัดรัด อันเล็กอืม

ก็ เอากลับมาเสร็จปุ๊บก็เออเราเอามาหมุนดีกว่า ฮะ
หมุนไปวันแรกก็คราวนี้ไม่มีอะไร แต่เชื่อไหมว่าหมุนไปครบสองอาทิตย์นะ ครับ
สปอนเซอร์วิ่งเข้ามาแบบอาจจะไม่ได้ว่าแบบ
โอ้โห แต่ทำให้เราอยู่ รอดได้ฟื้นได้มหาศาล ฟื้น

แล้วพี่ก็ศึกษาเลยว่า เทพเจ้าแชกงเนี่ยท่านเป็นใคร ครับ
เทพเจ้าแชกุงท่านเป็นนักรบสมัยราชวงศ์ซ่งท่านเป็นขุนพลที่เก่งกาจมาก
แต่เวลาท่านจะออกรบที่ไหนม้าศึกหรือรถศึกของท่านเนี่ย
ท่านจะมีกังหันอยู่ข้างหน้า ใบพัด สี่ใบพัด อื ม
คือเวลาพอท่านควบม้าหรือไปอย่างนี้ใบพัดก็จะหมุน
แล้วพอหมุนทุกครั้งเนี่ยท่านก็ได้รับชัยชนะมาโดยตลอด
คนจีนเลยเชื่อกันว่าใบพัดนี่แหละเป็นตัวแทนแห่งโชคลาภและความสำเร็จ
ครั้งนั้นพี่ป๊อปเลยเชื่อในองค์เทพเจ้าแชร์กงอย่างเต็มที่เลย
จนความคิดของพี่ว่าฉันอยากจะกลับไปจุดตะเกียง
ใช่เพราะครั้งแรกเนี่ยไปปุ๊บใช่ไหมเขาบอกมีจุดตะเกียงด้วย
แล้วก็ถามว่าราคาเท่านี้เท่านี้เงินก็เยอะไม่มีเงินเหมือนกัน
แล้วถ้าเกิดจะเอาอะ ไม่ได้จะมีที่นะ

ใช่มีแบบหนึ่งเดือนสามเดือนหกเดือนหนึ่งปี
เราว่าอย่างนั้นมีที่กี่แล้วหนึ่งเดือนเราก็ลองจุดแบบหนึ่งเดือน
พอกลับมาปุ๊บกิจการเราพอไปรอดฟื้นขึ้นมาได้

อย่างนั้นทำไมเราไม่จุดตะเกียงให้นานขึ้น

พี่ก็เลยกลับไปอีกครั้งหนึ่งไปปุ๊บ

ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยประมาณ สองถึงสามหมื่น บาท

พี่จุ๋ย แต่หนึ่งสี่หนึ่งห้าเขาก็จะเปลี่ยนบัตรไปให้เราไปเรื่อยๆ อ่า

แต่ละปีปีหนึ่งพี่ก็จะไปต่ออายุของพี่

ใช่พอครั้งนั้นเขาบอกเขามีที่เอาไหม

ผมก็ไปขอยืมเงินของทางคณะเลย

แล้วครั้งนั้นก็เลยเรากลับมาก็รีบเคลียร์เงินกับทุกคน
แล้วอาจจะ ก็เลยเป็นที่มาว่าได้จุดตะเกียงหนึ่งปีอืม
โหอยากไปเลยเนี่ย พรุ่งนี้ฉันไป

เรามาดูกังหันที่พี่ป๊อปเอากลับมากันนะสักหน่อย

อันนั้นคืออันแรกที่ซื้อมาในชีวิตที่เช่ามาคืออันนี้ครับ
ครับเขาบอกว่าจะทำให้เกี่ยวกับเรื่องเดินทางประสบความสำเร็จ

ธุรกิจร่ำรวยเงินทองแล้วก็โชคลาภวาสนาดี

ตั้งเอาไว้บูชาท่านแต่ให้ท่านเนี่ยพัดออกมา ชนประตู
ประตูอยู่ที่ไหนให้หันหน้าเข้าไปหาประตู

แล้วเสร็จแล้วก็พี่ก็จะหมุนทุกเช้า
แล้วก็จะหมุนวันละสามรอบแล้วก็ขอพรท่าน

แล้วก็ขอพรท่านอันนี้คือขอมาตลอดสองอาทิตย์
แล้วหลังจากนั้นก็ที่สปอนเซอร์เริ่มฟื้นมากขึ้นใช่ไหมครับ
หลังจากนั้นก็เลยกลับไปเพื่อไปจุดตะเกียง

เพราะไปไหว้เองมันก็เหมือนงูงู ปลาปลา อืมอืมอืม
ก็เลยไปกับคุณจิตราก่อนนันทเกียรติ อืม
ใช่ไหมที่ท่านจะมีความเชี่ยวชาญเรื่องจีน
แล้วท่านก็เลยพาให้ไปเช่า
ก็เพิ่งรู้ว่าเขามีให้เช่าแบบที่เป็นแหวนกำไลอะไรพวกนี้ครับ
ซึ่งก็จะอยู่ในล็อตต่อไป
ใช่ไหมครับก็จะเป็นอันนี้ก่อน

ปุ๊บเฮ้ยกลับมา

กลับไปอีกทีนึง กลับไปอีกทีหนึ่งเช่ามาเป็นกำไล

คือใช่ครับก็เช่าเพิ่มแล้วพอ เช่านี้มาเขาก็เลยแถมอันนี้ให้ อืม
ก็เลยเป็นที่มาของอันนี้กำไรนี้ราคาจะสูงขึ้นมาหน่อย
แต่ที่เลือกเป็นกำไรเพราะว่า เราเนี่ยทำมาค้าขาย

ใช่แล้วถ้าเกิดคนจะซื้อสมมติถ้าเกิดใครจะไปซื้อ
พอไว้ที่ตรงนี้เนี่ยเวลามีอะไรไม่ดีเขาบอกว่าคนจีนจะมาปะทะให้เรา
แต่ว่าสำหรับผมเองเนี่ยผมมีความรู้สึกว่ากังหันเนี่ยจะมีพลังต่อเมื่อหมุน แต่พออยู่ที่อกแล้วหมุนลำบากเมื่อคุณต้อง ต้องแดนถึงจะ หมุนได้ มือดีกว่า อืม อืมอืมอืม มือดีกว่า
ซื้อมาเป็นกำไร พอกำไรปุ๊บ เวลาไปคุยสปอนเซอร์สปอนเซอร์พี่ครับเนี่ยครับเชื่อผมนะครับ รายการผมอย่างนี้นะครับ
หมุนสุดฤทธิ์ พูดอย่างนี้เดี๋ยวสปอนเซอร์เขารู้แกหมดนะ
คุณป๊อปอย่าเพิ่งหมุนจับแขนข้อมือไว้ก่อนนี้
แต่จริงแล้วนอกเหนือจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณป๊อปเช่ามาแล้วเนี่ยนะฮะ
เห็นบอกยังมีกระเป๋าใส่ยันแล้วก็เงินขวัญถุงอีกด้วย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

นฝากเงินให้ไปอะไรอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่าเฮ้ยสิ่งเหล่านี้เนี่ย
เวลาเขาให้เรามาเขาเป็นเงินที่

สุด แล้วก็เป็นเงินจากคนมีบุญเหล่านั้นนะ ผมเลยเอามาเก็บหมดเลย อืม
อ๋อทุกบาททุกสตางค์เลย ใช่ใครให้อะไรมา
จะเก็บไว้หมดหรือว่ายันหรือเหรียญ
หรืออะไรใครเอาของดีมาให้ทั้งหมดเนี่ยในนี้
จะเป็นกระเป๋าหรือคุณแม่ให้อะไรเนี่ยอันนี้จะเป็นกระเป๋าแห่งโชคลาภทั้งหมด อืม
หรือว่าผู้หลักผู้ใหญ่ที่นับถือให้เงินมาหมื่นเยน
ผมก็เอามาเก็บไว้ ก็จะพูดง่ายๆว่าเป็นเงินของคนที่ อืมไม่ใช้
เราเคารพรัก และเป็นยาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหมดคือตรงเนี้ยคือจะ
จะเป็นเหมือนกับไม่ได้ใช้เลย เห็นบอกว่าตอนนี้นี่มีหนวดมังกรนะขึ้นที่
หน้าเราจะเห็นได้เลยตรงนี้ คือบอกเป็นคนเชื่อ
ทุกอย่าง จริงๆเคยหนวดมังกร เมื่อก่อนไม่มีใช่ไหมฮะ

ที่แล้ว แล้วก็หายไปแต่ตอนขึ้นมาตอนนั้นก็คุยกับทุกคนคุยกับแอน อืม
แอนก็มี มีแอนก็บอกหนูว่าเคยขึ้นมาสามอันเลยพี่ป๊อปแล้ว
จุดมันก็หายไปบอกว่าอ๋อเหรอต้องเก็บไว้นะพี่ป๊อปก็
เลยเก็บตอนจากนั้นก็เก็บแต่หายแล้วพอคราวนี้
ก็กลับมาใหม่ เราพยายามเก็บไว้ แล้วก็เห็นเส้นที่สองนะ คุณรู้
ว่าเขาหายไปยังไงเพราะคุณปล่อยเขายาวเกินไป
แต่เขาตัดได้ไหมนี่อยาก ตัดได้ เขา ต้องตัด เขาต้องตัดเพื่อให้เขาอยู่ก็มี พี่หนุ่มของหนู ก็หายไปแล้วนะ
ผมก็ตัดเสร็จแต่บางทีผมไม่ได้ขึ้นที่นี่บางทีผมจะขึ้นที่ที่มือตรงนี้
เลย ขึ้นที่มือบางทีผมจะขึ้นที่ตรงตรงก้านคอข้างหลังขึ้น
มาอย่างเงี้ย ดีทั้งนั้น พอขึ้นแล้วมีเรื่องดีๆเข้ามาไหมฮะ
หนวดมังกรพี่ว่าเป็นสิ่งที่ จริงๆ ดี อันนี้
ไปยิงเลเซอร์ทิ้งหมดเลยพี่ โอ้โห อยากหน้าเรียวไง อ๋อเหรอ บางคนถามว่า
ป๊อปเนี่ยไหว้แต่เทพเหรอ แล้วพระล่ะพี่ไหว้บ้างไหม?
ไหว้ พี่อะเริ่มเข้าวัดตั้งแต่ ยี่สิบ ปลายๆเริ่มเข้าวัดจริงๆ
น้องสาวเป็นคนสอนให้เข้าวัดเพราะแต่ก่อนเราจะเข้าแต่ศาลเจ้าหลัก
จนกระทั่งมีวันหนึ่งเนี่ยพี่ต้องบวชให้คุณพ่อคุณพ่อไม่ค่อยสบาย
แล้วเจ้าที่วัดบ้านบึงอะ ก็เหมือนต้องทำการต่ออายุอืม
และหนึ่งในเงื่อนไขการต่ออายุคือต้องมีคนบวชให้
พี่ก็เลยไปบวชแต่พี่ก็ก็ดีเหมือนกันก็บวชให้พ่อด้วย
แล้วก็เหมือนบวชให้เจ้ากรรมนายเวรให้เทวาอารักษ์ที่ที่ช่วยเหลือเรามา
ตอนนั้นพี่เพิ่งสามสิบสาม สามสิบสี่เองก็ไปบวช
กระทั่งพออีกหกปีอายุสี่สิบเริ่มแบบเฮ้ยพอเราขึ้นเลขสี่แล้ว
มันเริ่ม ชีวิตเหมือนไม่ค่อยมีอะไรปกป้องอืม

ก็เริ่มจากสวดบทที่เราคิดว่าถูกจริตกับเรา
ก็ไม่รู้ว่าบทไหนเนี่ยก็อิติปิโสใช่ไหมครับ อย่างเช่น
แล้วก็สวดคำขอขมาพระรัตนตรัย
แล้วก็สวดพาหุงรับประกันไตรปิฎกชินบัญชร

มาเป็นอุณธิสาวิชัยที่เคยมีคนบอกว่าสวดแล้วดี
แต่ตอนที่สวดเนี่ยชีวิตมันก็ดีขึ้น
แต่เขาไม่ได้ดีขึ้นขนาดนั้นอันนี้พูดตรงๆ

เขามาเปิดไพ่คุยเขาถามผมเลยว่าสวดมนต์ทุกวันดิ

แผ่เมตตาให้เจ้ากรรมนายเวรไม่ยอมแผ่เมตตาให้ตัวเองก่อน

ถ้าแผ่เมตตาให้ตัวเอง
เราถึงเรียกว่าเราเอาบุญมาเก็บไว้ที่เราก่อน

แล้วเราถึงจะเอาบุญนั้น เขาได้ ไปให้คน อื่น ไปให้เขา
แต่ถ้าเกิดคุณเนี่ยยังไม่ได้รวบรวมพลังไว้ที่ตัวคุณเอง
คุณเสร็จปุ๊บคุณกระจายให้พลังไม่มีใครได้อะไรเลย

คือเขาบอกว่าให้แผ่เมตตาให้ตัวเราเองก่อน
หลังจากนั้นค่อยแผ่เมตตาให้อุทิศ
เจ้ากรรมในเวรให้พ่อแม่หรือให้เทวารักษ์อะไรก็ได้
รักษาคุ้มครอง แต่คุณต้องเริ่มที่ตัวคุณไม่ใช่เราเห็นแก่ตัว

และเขาบอกว่าให้เชื่อเขาว่าหลังจากที่ทำอย่างนี้แล้ว

เพราะถ้าเมื่อเขาเป็นสุขเท่าไหร่

เคยมีคนทักอยู่แล้วว่าเหมือนเรามีโอกาสได้เห็น

ก็เอาเรื่องเกาหลีก่อนแล้วกัน

ไม่ได้ตาฝาดกลัวมากแต่ที่มันน่ากลัวกว่าคือ